เรื่องของอาทิตย์ดาวสว่างที่เราเสนอข่าว
เมื่อวานก็มีความคืบหน้ามาฝากกันด้วยนะครับ

ว่าอยากจะให้อาทิตย์ไม่ต้องติดต่อกับเขาแล้ว
ส่งข้อความมาเป็นพันข้อความ
มันไม่มีเวลาความเป็นส่วนตัวแล้วก็มีการขู่ว่าจะทำร้ายด้วย

ข้อความจากผู้หญิงและล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้โทรไปสอบถามพักนะคะอดีตแฟนสาวของแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง
ก็ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์แต่ว่าได้ข้อมูลมาผ่านทางเพื่อนสนิท
บอกว่าณตอนนี้อดีตแฟนสาวของแบ็คอาทิตย์สภาพจิตใจดีขึ้น
แล้วก็เตรียมที่จะนำหลักฐานของตัวเองที่มีอยู่
เป็นหลักฐานเอาไปลงบันทึกประจำวัน
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการบุกมาทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยแบ็คมาหา
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันที่ร้านอาหารย่านซอยอารี
มีการตามไปที่บ้านด้วยก็เลยกลัวว่าจะเกิดเหตุไม่คาดคิด
ส่วนคลิปเฉาที่แบ็คออกมาขู่ว่าจะเอาออกมาโพสต์

ก็บอกว่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันบรรทอนจิตใจตอนนี้
อยากจะให้ฝ่ายชายไปตั้งสติไปทบทวน
แล้วก็เลิกยุ่งเสียทีเพราะว่าตัวเองก็มีแฟนใหม่ไปแล้วด้วย
ครับอันนี้หมายถึงตัวของผู้ชาย ตัวของผู้ชายมีแฟนใหม่
ผู้หญิงบอกว่าผู้ชายมีแฟนใหม่ไปแล้วด้วย อย่ามายุ่งกับฉันเลย
ส่วนคลิปที่บอกว่าฝ่ายชายมีเนี่ยของผู้หญิงเขาก็มีคลิปเหมือนกันนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดเผยคลิปนี้เนี่ยทางผู้หญิงเขาก็มั่นใจว่า
คือแบ็คอาจจะอาจจะเลิกวุ่นวายกับเธอได้เลยก็เลยไม่อยากให้เป็นคดีอะ
คือผู้หญิงก็บอกว่าคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไว้เผื่อไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ

ครับอันนี้เดี๋ยวก็คงจะเป็นคลิปอาจจะเป็นเรื่องของการพูดจา
ที่ไม่ดีต่อกันแล้วอาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อการทำงานของแบ็คอาทิตย์ในอนาคต
กับเรื่องของเส้นทางนักเตะอาชีพ
ซึ่งทางทางเชียงรายเนี่ยนะครับ ทางประธานสโมสรคุณมิติติยภัยรัตน์ก็บอกว่า

เพราะว่าเพิ่งเสร็จจากศึกโตต้าลีกครับเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งทีมเนี่ยก็เข้ารอบชิงสำเร็จแต่ว่าสโมสรไม่ได้นอนใจ
ที่ผ่านมามีเรื่องก็ปรับเงินหักเงินเดือนตามระเบียบสโมสรไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดครั้งนี้ไปสืบมาแล้วเนี่ยมันเป็นคดีความจริง
นักเตะผิดจริงก็มีผลต่อการต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักฟุตบอลรายนี้
ส่วนกามานะครับกุญสือของเชียงรายบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
คือเขาไม่เคยทราบมาก่อนอยู่ที่สโมสร
แล้วการจะลงโทษยังไงเขาเป็นโค้ช
นะครับถ้าเกิดว่านักเตะลงเล่นได้ถ้าจิตใจดีเขาก็พร้อมจะส่งลงสนามอยู่แล้ว

ก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนว่าจะลงบันทึกประจำวันหรือยัง
จะเป็นคดีความหรือเปล่าส่วนทางสโมสรก็เดี๋ยวไปดูกันอีกที
คุยกันอีกทีแล้วจะมีบทลงโทษอย่างไร
ในมุมผู้หญิงถ้าเกิดว่าแก๊กอาทิตย์ไม่ตามไปวุ่นวายแล้วก็จบได้
คือเท่าที่ฟังเขาก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องมีราวนะ
แค่อยากให้หยุดอย่ามาต่อแยอีกเลย
ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่าเลิกลากันไปแล้ว